ระยองฮะยิงกันทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ
ก่อนจะยิงกันร่วมวงดื่มเหล้า
แต่พอลืมว่านี่คือเพื่อนเรายิงกันเลยครับ

เดี๋ยวผมถ่าย
นี่ครับคุณขวัญคุณผู้ชมครับต่าง ฝ่ายต่างก็มีปืนเสื้อเหลืองด้านซ้ายลูกศรสีแดงชื่อว่านายนพดลครับ ลูกศรสีเขียวชื่อว่านายชัยนรงค์ครับสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็มาร่วมวงดื่มเหล้ากันพอจังหวะเมาแล้วทะเลาะกันเรื่องนิดเดียวข้อมูลบอกแบบนี้นะ ไอ้เรื่องนิดเดียวนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่และบานอื ม อืม ค่ะ ปลายเพราะเหมือนลืมไปว่าเราเคยเป็นเพื่อนกัน

เถียงมาครับเจ้าของบ้านนายชนรงค์เสื้อลายพรางชักปืนออกมาแล้วก็เถียงกันต่ออ้าวเอ็งมีปืนข้าก็มีปืนครับ ปรากฏว่าชักปืนและดวลปืนใส่กันสิ้นเสียงปืนครับฝั่งนายนพดลคนเสื้อสีเหลืองผมสั้นๆเกรียนๆหน่อยถูกยิงอาการสาหัสส่งตัวไปโรงพยาบาลลูกศรสีแดงชี้อยู่ตรงนั้นล้มฟุบไปแล้วก่อนค่อยๆประคองตัวเองลุกขึ้นครับ ในขณะที่

การรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม ปืนทั้งสองกระบอกอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลด้วยนะครับว่ามีทะเบียนถูกต้องหรือไม่คือสองกระบอกนี้ที่เห็นหน้าจอคุณผู้ชมครับ และปมเหตุเบื้องต้นมันมาจากว่าสองฝ่ายต่างคนก็ต่างเมาครับ
เบื้องต้นเขาอาจจะทะเลาะกันเพราะความเมาเนี่ยแหละ ทั้งๆที่ก็รู้จักกันนะครับ รายละเอียดนั้นเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมครับ
เบื้องต้นครับตำรวจจะเรียกสอบปากคำพยานแวดล้อมทุกคนประกอบสำนวนคดีก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ดังนั้นณขณะนี้ทั้งหมดห้าคนที่บาดเจ็บจากการดวลปืนของเพื่อนที่รู้จักกัน
แต่เพราะเมาแล้วจำกันไม่ได้ กลายเป็นว่าเจ้าของบ้านตาย ส่วนนายนพดลคนเสื้อเหลืองนั้น ค่ะ
เจ็บอาการโคม่าแล้วอีกสามคนยังอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งเป็นสามคนที่
ถูกลุกหลงจากคมกระสุนติดตามความคืบหน้ากันต่อและจะรายงานให้